เกษตรกรที่จังหวัดอุบลราชธานีหน่อย
เขานำองุ่นเมืองหนาวจากประเทศเกาหลีใต้

โอ้โหหลายๆคนคุ้นเคย เฮ้ย

สวนองุ่นฮันลี
ตั้งอยู่บ้านหนองกินเพลใต้นะคะตำบลหนองกินเพลอำเภอวารินชำราบ
จังหวัดอุบลราชธานีเจ้าของสวนแห่งนี้ชื่อว่าคุณเด่นนภา
เธอก็เล่าให้ฟังถึงที่มาของการทำสวนในไร่องุ่นแบบนี้ในแดนอีสาน
บ้านเกิดเมืองนอนเนี่ยเล่าให้เราฟังบอกว่า
สามีนะคะเป็นเจ้าของสวนผลไม้อยู่ที่ประเทศเกาหลีอยู่แล้ว
ก็เลยอยากจะลองนำองุ่นไซมัสคัสเนี่ยแล้วก็องุ่นไมฮาร์ดเนี่ย
ที่เป็นรูปหัวใจมาปลูกในเมืองไทยโดยใช้เทคโนโลยี
เหมือนบ้านสามีมาต่อยอดในการปลูก
ก็คือใช้เทคโนโลยีเกาหลีเลยค่ะคุณ ในช่วงแรกแรกเนี่ย
ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจในการปลูกองุ่นต้องบอกงี้ว่าอังุ่นเป็นผลไม้เมืองหนาว
ลูกในประเทศไทยเนี่ยยากไม่รู้จะทนความแห้งแรง
ใช่ไหม ได้ไหมเพราะว่าทางอีสานเนี่ยแหลง
แต่พอลองปลูกไปเนี่ยปรากฏว่าผลผลิตค่ะคุณ
เป็นที่น่าพึงพอใจมาก คุณดูนะชุดแรกเนี่ย
ออกพวงมาถึง หนึ่งพันหกร้อย พวง เก็บขายไปช่วงเดือนมีนาคม โอ้ยออกเยอะ
ถึงเมษายนตอนนั้นน่ะโอ้โหคุณยอดจองถล่มทลาย
แล้วคุณรู้ไหมปีนี้ก็จะเก็บมีนาถึงเมษาอีกนะ
ยอดจองตอนนี้จองไปแล้วกว่าเจ็ดสิบกิโลกรัม นี่ต้องจองกันแล้วนะ
แล้ว จองจะหมดแล้วด้วยนะ จองจ้ะใช่จ้ะส่วนการดูแลนะเขาบอกว่า
เพียงต้องใส่ใจ เรื่องการเตรียมแปลงปลูกอันนี้สำคัญมาก นี่นี่
เพราะว่าอังุ่นเนี่ยจะเจริญเติบโตช้าหรือเร็วมันขึ้นอยู่กับการเตรียมดิน
และควรปลูกแบบอินทรีย์โดยใช้มูลสัตว์เป็นปุ๋ย ครับ
อันนี้จะให้ผลผลิตดีที่สุดคุณเห็นไหมคือวิธีการห่อของเขาคือป้องกันแมลงด้วย
ดูอย่างนี้ผมนึกว่าพวกไอ้พุษา มารวมกัน แล้วองุ่นไฟแมสแคทอะมันอร่อย
เพราะว่าเนื้อมันจะกรอบเด้งเหมือนเยล ลี่ เคยนับไหม ครับ ว่า มีประมาณกี่คำ ประมาณ ได้ไหมครับ ใช่ ใช่ใช่แล้วเขาก็จะเอาไปทำพวก แซนด์วิชผลไม้อะ
นั่นแหละแต่ตอนนี้สามารถปลูกในประเทศไทยได้แล้วว่าคุณ
เพราะว่าจะบอกว่าไซมัสคัสถ้าเกิดเคยซื้อจากต่างประเทศแพงมากนะ

เออโลหนึ่งพวงนึงอะแพงมากนะคะ
และปีนี้คุณเด่นนภาคาดว่าจะมีรายได้จากการขายองุ่นประมาณสี่แสนกว่าบาท

ตั้งเป้าในการเก็บผลผลิตในรอบต่อไปเดือนตุลาคมนะคะ
ซึ่งสวนองุ่นของเขาเนี่ยจะให้ผลผลิตได้มากถึง แปดพัน ถึง เก้าพัน พวง
ก็เลยจะทำให้มีรายได้จากการเก็บเกี่ยวผลผลิตขายกว่า

จริง นี่คือในปีนี้นะ เฮ้ย

ใครสนใจแบบคุณชนะไม่ใช่ยืมตังค์นะ
สนใจจะสั่งองุ่นติดต่อไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นเอาไว้ให้
นี่ค่ะบ้านสวนองุ่นฮันลี
เป็นองุ่นที่มาจากเกาหลีจริง

โทรไปสอบถามนะไปสั่งก็ได้
สอบถามก็ได้เผื่อไปขอความรู้เขา

เออแต่ทั้งหมดทั้งมวลคือต้องศึกษานะ

ลูกผลไม้หรืออะไรต่างแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะมีเอกลักษณ์

ผมเชื่อว่าก่อนที่จะประสบความสำเร็จแบบนี้
แน่นอนปลูกแรกมันอาจจะไม่ขึ้นมันต้องลองผิดลองถูกก่อน
ใช่ค่ะแต่ก็ถือว่านี่แหละเป็นผลผลิต ในเมืองไทยแบบนี้เลย
คานี้เท่าไหร่นะ สองล้านเหรอ
ปีนี้เขาคาดว่าเขาจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้สองล้าน